ทั้งสองย่านคลื่นความถี่ครับที่เสร็จสิ้นไปแล้ว
ทำให้รัฐนั้นมีเงินเข้ากระเป๋ากว่า สองแสนล้านบาทนะครับ
เพราะใช้เวลาการประมูลยาวนานถึง สี่ วันอีกด้วย
รวมทั้งยังเกิดผู้เล่นหน้าใหม่ในตลาดโทรศัพท์มือถือ
ทำให้หลายคนมองไปในอนาคตนะครับว่านับจากนี้ไป
อุตสาหกรรมโทรคมนาคมของประเทศไทยจะมีการแข่งขันที่ดุเดือดมากขึ้นอย่างแน่นอนครับ
โดยใช้เวลาประมูลรวม หกสิบห้า ชั่วโมง ห้าสิบห้า นาที
ทำรายได้เข้ารัฐสูงกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท
และสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของอุตสาหกรรมโทรคมนาคม
เพราะมีผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือหน้าใหม่
ที่ยอมทุ่มเงินประมูลถึง เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท
คว้าใบอนุญาตไปครอง
แม้จะมีราคาประมูลไม่สูงเท่า
แต่ใช้เวลาในการประมูลข้ามคืนเช่นกัน
ประมูลไปด้วยเงิน สี่หมื่นเก้าร้อยแปดสิบหก ล้านบาท
ประเมินว่าการแข่งขันเคาะราคาอย่างดุเดือด
สะท้อนให้เห็นว่าสนามแข่งขันในธุรกิจโทรคมนาคม
เป็นบริการที่ยังมีกำไรอยู่มาก
ศักยภาพของตลาดนี้ยังมีอีกเยอะ
และที่ผ่านมาผู้ประกอบการได้กำไรจากการให้บริการโทรคมนาคม
ในระดับที่น่าจะสูงเกินไป
ดังนั้นเมื่อมีการแข่งขันเกิดขึ้นนะครับ
กำไรที่ผู้ประกอบการจะได้รับก็จะลดลง
ทำให้หลายฝ่ายตระหนักถึงคุณค่าของคลื่นความถี่มากขึ้น
ขณะที่หลายคนก็มีความรู้ใหม่ว่า
เหมาะสำหรับใช้ในเมืองที่มีคนใช้งานหนาแน่น
แต่ก็มีรัศมีการกระจายสัญญาณได้ไกลกว่า

รายใหม่ต้องหาวิธีแข่งขันเพื่อแย่งชิงลูกค้า
ขณะที่รายเก่าต้องทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาฐานลูกค้าไว้
วันแรกที่เข้าสู่ตลาดนั้นลูกค้าคนเดียวก็ไม่มีนะครับ
เสาต้นเดียวก็อาจจะยังไม่มีนะครับ
ก็อาจจะต้องค่อยๆใช้เวลาสำรวจแล้วก็สร้างเสา
เพราะฉะนั้นวิธีการเดียวนะครับที่จะทำให้มีลูกค้ามาได้
จึงต้องลดแลกแจกแถมตัดราคานะครับกับรายเดิม
ผู้บริโภคจะได้ประโยชน์มากขึ้นนะครับ
จากคุณภาพที่ ดีขึ้นบริการที่ดีขึ้นนะครับ
ราคาที่น่าจะถูกลงนะครับ แม้ว่ากรณี
นายสมเกียจประเมินว่าแม้ว่าทุกรายจะมีความเชี่ยวชาญ
ในตลาดโทรคมนาคมแต่ก็มีความเสี่ยง
และยังไม่มีหลักประกันว่าการประกอบธุรกิจจะไม่ขาดทุน
จึงเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
กำกับดูแลให้ได้โปรโมชั่นที่คุ้มค่ากับประชาชน

ดาต้าต่ำกว่า ยี่สิบแปด สตางค์ต่อเมกะบิต
เหตุการณ์ทั้งหมดนี้จึงถูกจัดให้เป็นบันทึกไทย